มีเหตุสลดที่สงขลาค่ะมีผู้ชายคนนึง
เขาปีนต้นไม้ตอนกลางคืนค่ะจะไปเอารังพึ่ง

แต่ปรากฏว่ามันมีกิ่งไม้ที่เป็นกิ่งแห้ง
พอเหยียบปุ๊บโอ้โหร่วงปักลงมา

เขาก็เลยเตือนว่าเออเวลาช่วงกลางคืนเนี่ยมันอันตรายนะ
เวลาจะปีนต้นมงต้นไม้หรือทำอะไรเนี่ยนะคะ

ทุ่มยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
มูลนิธิร่วมใจกู้ภัยเมืองสงขลาได้รับแจ้ง
ให้ไปช่วยเหลือคนที่ได้รับบาดเจ็บตกลงมาจากที่สูงนะคะ
ที่บริเวณลานก่อสร้างในสนามตินสุรานนท์จังหวัดสงขลา
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็เจอผู้ชายคนนี้ค่ะ
ชื่อว่านายประมวลบุตรหารอายุสามสิบเอ็ดเป็นชาวจังหวัดชายภูมิ
หงายกระอักเลือดอยู่เลยเลือดนี่เต็มตัวเลยนะคะ
ตอนแรกกู้ภัยก็พยายามจะช่วยชีวิตนะแต่สุดท้ายก็

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะตรงนี้เป็นไซส์งานก่อสร้างนะคะ
มีคนงานก่อสร้างกำลังสร้างตึกอยู่
ก็มีต้นตะแบกค่ะ เต็มเลยหลายต้น
ก็เลยไปคุยกับหัวหน้าคนงานตรงนี้ชื่อว่า
เฉลิมพลแสนนามก็เป็นคนบ้านเดียวกันกับผู้ตาย
เขาเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่ม ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ตัวผู้ตายก็ชวนเพื่อนร่วมงานนะไปปีนต้นไม้
ที่ข้างที่ก่อสร้างภายในสนามตินสุรานนท์
เขาบอกอยากจะไปเอารังพึ่งเห็นรังพึ่งอยู่บนต้นตะแบก

พอนายประมวลตกลงมานะคนงานที่ไปด้วยกันก็วิ่งมาตาม
วิ่งไปเรียกภรรยาของผู้ตายอะนะ
ให้นำร่างนายประมวลออกห่างจากต้นไม้แล้วก็ดูอาการแล้วก็เรียกรถพยาบาล
พยายามปฐมพยาบาลพยายามกู้ชีพแล้ว
แต่สุดท้ายนายประมวลก็เสียชีวิต
ก็เลยคาดว่าน่าจะไปเหยียบเอากิ่งที่มันแห้ง
แล้วมันก็หักแล้วก็พลัดตกลงมา
ส่วนการดูแลรับผิดชอบด้านผู้รับเหมาโครงการ
ก็ช่วยเหลือเรื่องค่าทำศพค่ารถส่งศพไปบ้านเกิดที่จังหวัดชายภูมินะคะ
มีน้องผู้ชายคนนึงแล้วก็แล้วก็ตัวเขา ก็ไปแค่ไม่กี่นาทีก็ตกลงมา

เหตุการณ์ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้มันอันตราย
ถ้าจะขึ้นที่สูงอะไรแบบนี้ก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันอย่างดี
ก็จะได้ปลอดภัยเขาเนี่ยไปเห็นรังพึ่งอยู่แบบนี้ค่ะ
ก็คงจะเห็นรังพึ่งเนี่ยตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วล่ะ
คงเล็งไว้แล้วแต่ทีนี้การตีรังพึ่งเนี่ย

ใช่ค่ะ แต่คนที่ไม่เชี่ยวชาญนะคะ
ไม่ได้ทำเป็นอาชีพอะไรแบบนี้มันไม่ง่ายนะ
ใช่เพราะว่ากลางคืนเนี่ยพอพึ่งมันแตกรังแล้วเนี่ย
มันจะบินกลับมารังตัวเองไม่ถูกเราจะเอารังพึ่งไปได้ใช่ไหม
แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าไม่รู้ว่ากิ่งไหนมันสดมันแห้งมันแข็งแรงพอหรือเปล่า